นี่
คนเจ็บในรถคือร่วงลงมาเลย
คืออยู่ในเปรย์บอร์ดเจ็บมาแล้วเนี่ยจังหวะตรงนี้ฮะเบรก
ถึงขั้นคนขับต้องตะโกน นี่คอจะหักเจ็บเพิ่มไหมเนี่ย
โอ้ดูสิฮะแล้วคนเจ็บต้องเอามือดึงค่อยค่อย อืม ขึ้นไป
นี่เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันดันขึ้นมา
นี่โอ้โห คนขับรถกู้ภัยคันนี้บอกใครว่าอยากด่าจริง
มันตัดหน้ากระทันหันมากจริงเนาะ แต่พี่ก็ด่าไปแล้วล่ะเรียบร้อย
บอกใครจะไปทนไหวเกิดเบรกไม่ทันชนขึ้นมานี่ยิ่งกว่านี้อีกนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ คือเขาจังหวะเขาจะเข้าปั๊มอะ
ถ้าไม่เห็นก็ต้องได้ยินเสียงหรือคิดว่าไม่รู้มาทางไหน
เสียงมันกล้องกังวานไปหมดเขาเลยเลี้ยวเข้าปั๊มเลยหรือยังไง
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทางชุด กู้ภัยนะฮะ
ในรถคันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะ คือ คนที่ขับรถคันนี้อะเนี่ย
บอกว่าช่วงเที่ยงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับตอนเกิดเหตุ
ตอนนั้นมีเคสคนตกลงมาจากที่สูงในซอยเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบสอง
ก็รีบไปรับเพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะกำลังนำคนเจ็บไปโรงพยาบาลก็เปิดไฟเปิดไซเรนมาอย่างที่ท่านผู้ชมได้ยินนั่นแหละฮะ
ถึงจุดเกิดเหตุรถคันหนึ่งขับมาแล้วปาดหน้าแล้วเลี้ยวเข้าปั๊มนะครับ
นี่ฮะตรงนี้คือซอยเฉลิมพระเกียรติเจ็ด
แล้วก็ที่เห็นตามภาพเลยนะกล้องในรถนะฮะ
คนเจ็บที่เจ็บอยู่แล้วก็เตียงก็กระเด็นตกลงมาอีก นะฮะ
อย่างคนขับนี่ถึงขั้นแบบสายรัดเบลต์นี่ขาดเลยนะฮะ
เพราะต้องเบรกกระทันหันนะครับ แล้วก็ตะโกนด่าออกไปด้วยความโมโห
เพราะถ้าเกิดเขาเบรกไม่ทันเนี่ยชนแน่
ก็มีรถเบนท์ เลี้ยวมาจากทางขวาเพื่อเข้าปั๊ม
ดีเขาก็เลี้ยวฟับเข้าไปเลย ผมก็เลยต้องเบรกกระทันหัน
ก็เลยทำให้คนเจ็บอย่างที่เห็นในคลิปอะครับ
ตัวล็อกก็ตัวล็อกเหมือนใส่ล็อกมันก็จะขาด
ใช่ครับคือมันเบรกแรงมากครับ
คือทางกู้ภัยก็เลยฝากถึงคนใช้รถใช้ถนนนะครับเวลาได้ยินสัญญาณ
หรือว่าเห็นรถกู้ภัยกู้ชีพต่าง
ช่วยหลบหรือว่าเบาให้หน่อยก็แล้วกัน
หรือถ้าเกิดได้ยินแต่เสียงแต่หาไม่เจอยังไงก็อาจจะต้องช่วยกันดูนิดหนึ่งก่อน นะคะ